กลับมาในช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่นครปฐมกันคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้กู้ภัยไปช่วยคนงานสองคนนะคะที่ขึ้นไปรื้อถอนถังน้ำบาดาลเก่าบนที่สูงสิบเมตรนะคะ
แล้วปรากฏว่าถูกแผ่นปูนล้มทับได้รับบาดเจ็บต้องเอาเครนขึ้นไปช่วยตัวลงมาค่ะ
มีคนออกใช่ไหม
โอ้โหคือสองคนนะคะคนงานสองคนเขาปีนขึ้นไปนะคะ
ถังน้ำบาดานตรงนี้เนี่ยเป็นถังเก่าคือชาวบ้านเขากลัวว่าจะเกิดอันตราย
นายกอบตงิ้วลายเขาเลยให้ผู้รับเหมาขึ้นไปรื้อถอน ครับ
ปรากฏว่าระหว่างลื้อถอนมันเกิดเหตุล้มค่ะแล้วทับคนงานอยู่ข้างบนแบบนั้นนะคะ
โอ้โ ห ตรงนั้น คือสูงสิบเมตรคราวนี้การช่วยเหลือเนี่ย
ก็ต้องมากันหลายส่วนเลยนะคะระดมกันมานะคะ
กู้ชีพโรงพยาบาลนครชัยศรีโรงพยาบาลห้วยภู
แล้วก็ต้องประสานรถกระเช้าจากเทศบาลนครปฐมรถเครนจากการไฟฟ้าภูมิภาค
นครชัยศรีขึ้นไปช่วยเพราะเขาถูกทับอยู่ข้างบนนะคะ
เครนก็ประคองแผ่นปูนเอาไว้ไม่ให้ล้มทับแล้วพยายามดึงคนเจ็บออกมา
ช่วยกันแบบนี้ค่ะกว่าสองชั่วโมงช่วยได้สำเร็จค่ะ
แล้วก็นำคนเจ็บใส่รถกระเช้าลงมาที่พื้นด้านล่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
โอ้โหช่วยยากเลยเพราะว่าอยู่บนที่สูงด้วยนะคะ
คนงานที่บาดเจ็บคือนายสุรสิทธิ์มะลิซ้อนนะคะอายุห้าสิบสามปี
ขาหักเจ็บหน้าอกแล้วก็นายสุเมฆประสานศรีอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็บาดเจ็บตามร่างกายชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์คือคุณพยาวบอกว่าตอนนั้น
เห็นคนงานห้าหกคนขึ้นไปข้างบนถังน้ำบาดาน
กำลังทุบปูนแล้วก็ได้ยินเสียงปูนล้มดังเลยค่ะ
ขึ้นไปได้ยินเสียงคนงานตะโกนร้องด้วยความเจ็บปวด
ก็เลยโทรแจ้งกำนันให้มาช่วยค่ะเนี่ยค่ะ
ก็ต้องมากันหลายหน่วยงานทั้งรถเครนรถกระเช้านะคะ
เครนช่วยยกรถกระเช้าก็นำตัวผู้บาดเจ็บลงมาด้านล่าง
เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่รู้จะเคลื่อนย้ายลงมายังไงนะคะ
ตอนนี้ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยค่ะ